แต่ว่าล่าสุดเธอกลับมาเนี่ยก็ต้องมาทำหน้าที่ในการตอบคำถามทุกประเด็น
เคลียร์กันให้หายไขข้อข้องใจกันไปเลยนะคะ
งานนี้คุณแม่ว่ายังไงไปฟังกันดูค่ะ
ถือเป็นการออกงานครั้งแรกในเมืองไทยสำหรับนางเอกสาวชมพู่อารยา
หลังกลับจากโชว์ความปังในงานพรมแดงเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส
งานนี้นางเอกสาวเผยว่าแม้จะเหนื่อยกว่าทุกปีแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โดยเจ้าตัวอยากขอบคุณไปยังแฟนๆที่ให้กำลังใจและติดตามความเคลื่อนไหวตลอด
เนื่องจากทางทีมงานเป็นคนคิดให้ส่วนตัวพยายามเลี่ยงใช้คำนี้
ก่อนจะตอบแบบขำๆเรื่องโดนจับผิดการใช้ภาษาว่าขอมองข้ามดีกว่า
และนางเอกสาวก็เข้าใจกรณีที่โดนจับเปรียบเทียบใหม่ดาวิกา
เพราะเห็นว่าเป็นปกติของวงการบันเทิงค่ะ

ข้ามไหมคะหรือยังไงคะพี่คะ ข้ามค่ะคุณ

มันโดนเปรียบเทียบตั้งแต่ยังไม่ไปจนไปแล้วอะไร

ก็บอกที่นี่เลยว่าอยู่บางกะปิก็เปรียบเทียบได้
ก็มันเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ

ชมว่าชมเข้าใจอะเออก็หยุดก็
แล้วเราก็จะไม่สะทกสถานอะไร
นอกจากนี้นางเอกสาวขอยืนยันว่า

หลังถูกจับโยงเป็นซินเดอเรลล่า

ไม่ได้โทรพูดคุยกับปูปรายา
เรื่องที่นางเอกรุ่นน้องเลิกกับแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษ
และไม่คิดว่าจะเป็นกาวใจให้ทั้งสอง
เพราะอยากปล่อยให้เป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ
แข็งแรงดีใช่ไหมคะพี่ชมขาเตียง ก็

ครบรอบแต่งงานหรือยัง คะ ยังเลยยัง ยัง
คิดว่าอาจจะรวบยอดกับวันเกิดไปเลยทีเดียว
เพราะว่าก็นี่ก็เดือนเกิดครบแล้ว

มีข่าวแบบครูบอกว่าเนี่ยพี่ชมน่ารักมาก
แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยยังโทรมาแบบ

นางก็ไม่ได้โทรมาช่วงนั้นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก่อนไปอะไรอย่างนี้ก็คุยกันตลอด
พี่ชมมีโอกาสจะเป็นกาวใจให้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะเออก็เราเห็น

ความรู้สึกเสียดายมันก็มีอยู่แล้ว
แต่ว่า มันเป็นชีวิตของเขาไง